เอาไปดูเรื่องของเจ็ดวันอันตรายกันหน่อยนะฮะ
ถึงแม้ยอดผู้เสียชีวิตจะน้อยกว่าปีก่อน
แต่ว่าแน่นอนก็ยังไม่น่าพอใจเพราะว่า
คือเราไม่อยากให้มีความสูญเสียมันเกิดขึ้น
ต้องมีการไปวางแผนให้มันรัดกลุ่มมากขึ้นในคราวต่อไปนะครับ
ทางด้านของศูนย์ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงของสงกรานครับ

สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
ซึ่งเป็นวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้ายของการลนลง
ขับขี่มีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
เกิดอุบัติเหตุไปแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสามครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สามสิบ ศพบาดเจ็บ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ
โดยสาเหตุปีก่อนจะเป็นเรื่องของเมาแล้วขับ
แต่ปีนี้เป็นขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

รองลงมาคือตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
และยานพานะที่ประสบเหตุสูงสุดก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ นะครับ
รวมเจ็ดวันตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ดวันเนี่ยนะฮะ
ครั้งมีผู้เสียชีวิตสามร้อยแปดสิบหกศพ
แล้วก็บาดเจ็บ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน

อันนี้ชื่นชมเป็นศูนย์สี่จังหวัด
แล้วก็จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุที่เยอะหน่อย

แล้วก็บาดเจ็บสะสมสูงสุดก็คือมีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะฮะ
ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
อยู่ที่ลบบุรีและอุดรธานีคือจังหวัดละสิบห้าศพนะครับ
นายสุธีมากบุญรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงมหาทัย
บอกว่าแม้ปีนี้ยอดรวมของผู้เสียชีวิต
ระบาดเจ็บจะลดลงแต่ก็ยังไม่พอใจ
เราไม่ควรจะมีการเสียชีวิตมากขนาดนี้
หลังจากนี้ก็จะมีการประชุมหามรือกันวางมาตรการป้องกันให้มันมากขึ้น
เทศกาลต่อไปก็คือนู่นนะฮะปีใหม่เลย
ส่วนช่วงก็จะมีการเสนอข้อบังคับต่างในการออกกฎหมายเมาแล้วขับ
เท่ากับเจตนาฆ่าหรือเปล่านั้นเนี่ย
ก็จะไปหารือร่วมกับฝ่ายกฎหมายซะก่อน
เพราะว่าเป็นกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม